ผู้ชายคนนี้เมื่อวานนะเป็นคลิปดังเลย เปิด ทุ่มเปิด ทุ่ม ค่ะ
ไอ้ขวดน้ำอัดลมอะในห้างนี่ดูได้เห็นคลิปป่ะ กระจายอะ
แล้วรู้ยังว่าเขาเขาทำทำไม ไปฟังเขาดิ ทำทำไม
โอ้โหนี่ครับเปิดฝาด้วย
นะเปิดฝาแล้วพุ่งน้ำเขียวเมื่อกี้นี่น้ำอะไร
เปิดฝาแล้วทุ่ม เดี๋ยวก่อนจ่ายตังค์ยังอะ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ชายวัยกลางคนนะครับ
ยืนเปิดขวดน้ำอารมณ์แล้วปลาแล้วทุ่มลงพื้นหนึ่ง สอง สามขวด

หลังจากทุ่มขวดน้ำอารมณ์จนหนำหัวใจแล้ว
นะครับก็เดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คนเห็นเหตุการณ์ก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ

ต้นเรื่องน่าจะเกิดจาก ไม่แถมถุงพลาสติกมั้ง

ไปคุยกับนายวีระผู้ชายในคลิปนี้
เขาอายุสี่สิบเจ็ดปีนี่พี่คนนี้
คือดูข้างหลังดิ

บ้านเปิด ร้านขาย ของชำอยู่ ที่บ้าน บึง นะครับผมไม่ ได้ว่าอะไรเขารุนแรงเลย แต่ ผม

ไม่เกี่ยวนักข่าวฟังผมก่อน
ไม่เกี่ยวกับถุงพลาสติกหรอกที่โมโหเนี่ย
คือพนักงานคิดเงินเกิน
ก็เลยต้องการให้พนักงานหนึ่งมาขอโทษ
สองเรียกผู้ จัดการ มาดิมา รับทราบ ปัญหา หน่อยแล้วโมโหมากคนดูโมโหด้วย

รอให้เขายืนรออยู่นานเกือบชั่วโมง ถามว่า

คราวนี้บอกอ๋อพี่พอดีผู้จัดการไม่อยู่นะเฮ้ย

สองทำไมไม่บอกแต่แรกให้เขายืนรอเกือบชั่วโมง

โมโหคราวนี้ก็เลยเอาของที่ซื้อมานี่แหละนะครับ

แต่ยืนยันว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ทำร้ายพนักงาน

เพราะว่าเทียบกับการบริการที่ได้รับครับ
ลองฟังเขาก่อนฮะ ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาหนีเขาให้ผมว่าเนี่ย
ไปไหน เออใช่ผมไม่ทำหรอก ถ้ามาคุยก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบ
ผมรอเขาเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาปล่อยให้เฉยเลยอะ

ยืนฟังให้สัมภาษณ์อยู่หลังร้าน

คุณแม่บอกนักข่าวลูกฉันเป็นโรคซึมเศร้า
กินยาอยู่นะรักษาตัวอยู่ปกติ

ปกตินะถ้าเวลาขายของนะ

ลูกค้ายังบอกเลยอัธยาศัยดียิ้มเก่ง

นะครับเพราะเธอกับลูกชายเนี่ยเปิดร้านขายของ
หากสร้างความเสียหายกับทางร้านเดี๋ยวจะเอาเรื่องนะ
คนที่โพสต์คลิปจะเอาเรื่องนะนะครับคุณผู้ชม

ลองเข้าไปเช็คดูเพจเฟซบุ๊คของห้างอะพี่

ของซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เขายังไม่ได้ชี้แจงอะไรเลยนะ
ยังใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวยังไงผมคิดว่าวันนี้ ยัง
ออกมาชี้แจงหน่อยเถอะครับเพราะว่ามันมี
มันมีข้อความที่อาจจะส่งผลกระทบ
ตกลงคิดตังค์เกินจริงหรือเปล่า
คิดตังค์เกินจริงหรือเปล่าจนพี่เขาโมโหขนาดนี้
คืออยากให้ขอโทษใช่ไหมฝั่งพี่คนนี้อยากให้ขอโทษ
พนักงานเขาก็ยินดีจะขอโทษแต่พอถ้าจะให้กราบเท้า

มันมีประเด็นนี้อยู่ไงว่าแบบจะให้กราบเท้า
มันจะเหมาะสมกับเหตุหรือเปล่า
เออนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอทางห้างออกมาชี้แจงด้วย